แต่บางทีเวลาเราเจออะไรตกใจเราจะอุทานยังไงคะ
คุณพระช่วยแล้วคุณรู้ไหมว่าคุณพระช่วยที่จริงแล้วเป็นยังไง
ไปดูค่ะคุณพระช่วย

อ่าร่วมด้วยช่วยกัน
อันนี้ไม่ใช่แค่คุณพระช่วย
คุณเนรคุณญาติคุณโยมก็ช่วยค่ะ

คุณคิดว่าที่คุณพูดอยู่

ผมสระผมมานะผมก็ไม่มีอาการ
ไม่มีเหรอมันเหมือนเหาขึ้นหัวยังไงก็ไม่รู้นะ
เจ้าเราก็ไม่เว้นหรอก
จริงคือเป็นการร่วมแรงร่วมใจกัน
รถของพระอาจารย์ติดลมใช่ไหมรถที่อาจจะไปแบบว่า
ไปรับกิจนิมนต์หรืออะไรต่างตามทางก็จะติดลมแบบนี้แหละ
ญาติโยมหรือบางทีพาน้องเนรนะคะพาเนรไปปฏิบัติธรรม
หรือไปเรียนรู้วิถีชีวิตต่างอย่างนี้
แล้วเกิดมีปัญหาก็จะได้สอนถึงเรื่องของความสามัคคีไง
ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่สะท้อนคำว่าคุณพระคุณเนรช่วยค่ะ
ถ้าไม่ได้นี่โอ้ไม่ไปไหนไม่ได้เลยจริง
ตอนนี้ต้องช่วยคุณเนรคุณเนรติดลมเมื่อกี้
ลมอยู่เลย สาธุค่ะกับเรื่องดีนี้